สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราลงพื้นที่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
เพื่อไปสัมภาษณ์สามารถเมกาแดนซ์นะคะ
เอาคำตอบจากปากของเธอว่าความจริงคืออะไรกันแน่ใครลวงใครหลอกใครพูดจริงนะคะ
ซึ่งภาพที่ดูเหมือนว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นครอบครัวที่ดูแลกันและกันมาโดยตลอดเนี่ย
ในวันนี้จะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวสามารถเมกาแดน

คุณผู้ชมคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเดินทางมาที่จังหวัดสระบุรีเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
เพื่อมาที่บ้านของพี่สามารถเมกะแดนซ์ค่ะ

อาการป่วยของเธอครั้งที่สองพฤษภาคม

เรามีข่าวว่าครอบครัวมีปัญหา
พี่สามารถน้อยอกน้อยใจจนย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้
แต่ว่าพฤษภาคมที่เรามาเนี่ยวันนั้นทุกอย่างเหมือนจะจบลงด้วยดีค่ะ
เพราะว่ามีภาพพี่กรุงไปรับพี่สามารถแล้วก็เพื่อนสนิท

แต่ว่าเมื่อสองสามวันก่อนกลับมีข่าวที่ทุกคนตกอกตกใจ

เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อนนั้นเป็นเรื่องจริง
นั่นหมายความว่าเธอยืนยันว่าสามีนั้นนอกใจ
รวมไปถึงที่เธอห่วงมากก็คือบ้านหลังนี้

เพราะว่าสามีนั้นเอาเงินไปทำหนังจนหมดแล้ว
แล้วก็ที่บอกว่าเคยดูแลเลี้ยงดูนั้นก็ไม่เป็นความจริง
วันนี้เราบุกมาถึงที่นี่อีกครั้งเพื่อมาเปิดใจเธอ
คุณผู้ชมคงอยากรู้เหมือนเราว่าความจริงนั้นคืออะไรกันแน่

สวัสดีค่ะ
วันนี้มีพี่สาวอยู่ด้วย
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอพี่สาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเรามาที่นี่เพื่อจะ พูดกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครั้งก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่าคนกำลังเข้าใจว่า
พี่สามารถพี่ดมโกหกคนทั้งประเทศเลย
เพื่อที่อยากจะให้สามีกลับมาคืนดี
เราอยากฟังจากปากพี่สามารถฟังจากปากพี่โดม

ก็เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นความจริง
แต่ก่อนนี้เพื่อนพูดไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนน้ำท่วมปาก
เราอยู่ในสภาพอย่างนี้ เขาทำงานทำหนัง
เราก็มีความหวังว่าจะได้ตังค์มาถ่ายบ้านคืน
ก็ต้องทำตามที่เขาบอกอะไรอย่างนี้จ้ะ
พี่สามารถรู้เรื่องผู้หญิงคนอื่นมานานแค่ไหนแล้วคะ
จะประมาณเพิ่งรู้ได้ปีหนึ่ง

มันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้
บอกแค่ว่าเขาเป็นศิลปินนักร้อง
ก็มีผู้หญิงมาติดบ้างธรรมดาจะไปคิดอะไรมาก
เราก็คิดว่าเราอยู่สภาพนี้ก็ ยอมไปอะไรอย่างนี้จ้ะ
เขาเรียกเราว่าอีง่อย อะไรอย่างนี้
มันก็เลยอุ๊ยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
เราก็ยอมโง่เพราะว่าเราไปตามไม่ได้ใช่ไหมคะ

ทุกวันนี้ข้าวของในบ้านยังมีของคุณกรุงอยู่ไหมคะ

กระทั่งเตาแก๊สยังเอาไปขาย เหลือแต่ฝาบ้านที่เท่านั้นที่เขางัดไม่ได้ คือก่อนหน้านี้นะคะเราก็พยายามติดต่อหาคุณกรุงตั้งแต่มีข่าวเลย

เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาแล้วก็ไม่เจอคุณกรุง

เพื่อสอบถามเผื่อว่าคุณกรุงอาจจะรับโทรศัพท์
แล้วก็พูดสายกับเราตอนนี้เลยว่า

พี่สามารถตั้งแต่มีปัญหากันนี่พี่กรุงโทรมา

ก็มีแต่ส่วนมากจะพี่โทรไป
พี่กูว่าอะไรไหมคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นอีกรอบ
เขาบอกว่าใส่ร้ายเขาเกินไป
ถ้าว่าใส่ร้ายให้ออกมาพูดเลยว่า
ตรงที่คุณทำแล้วคุณยอมรับได้ไหม

อย่าไปลวงโลกไปสถานีนู้นไปสถานีนี้

ออกมาพูดเลยนัดกันเลยว่าคุณจะไปช่องไหน

คุณผู้ชมก็ไม่ไม่ได้รับสายนะคะ
คือเราพยายามติดต่อตั้งแต่ สองสาม วันแรกที่มีข่าวแล้ว
สรุปว่าตอนนี้คุณกรุงยังไม่รับสาย
ยังไม่มีการยืนยันใดจากทางคุณกรุงนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันเป็นประเด็นก็คือ
สามารถเองและคุณกรุงเองเคยออกมาให้สัมภาษณ์
ผ่านรายการของเรานี่แหละว่ายังรักกันดี เป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน

เพื่อต้องการที่จะสร้างกระแสให้กับหนังเรื่องอีปึก

มันเหมือนกับกลับลำไปอีกรอบนึงแล้วว่าเรื่องที่
บอกว่าสามีเนี่ยนอกใจมันเป็นเรื่องจริง
ถูกต้องก็คือบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
พูดไปเพราะว่าบ้านจะถูกยึด
ใช่ไหมล่ะเออตายแล้วก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาเลยทีเดียว
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรายังคงเกาะติดอยู่นะคุณผู้ชม
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียว
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะคะ

เรื่องของบ้านที่กำลังจะถูกยึดจริงหรือเปล่า
อยากให้ประเด็นดราม่านี้จบลงยังไง
เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อสักครู่ค่ะ

ยังไม่สามารถติดต่อได้ สองถึงสาม วันมาจนถึงตอนนี้เนี่ย

ทีมข่าวของเราติดต่อไปได้นั่นก็คือคุณทร
คุณทรเนี่ยคุณสามารถเขาบอกว่าเป็นนายหน้า
ที่ให้ดูแลเรื่องของการรับฝากขายบ้านหลังนี้ของเธออยู่นะคะ
เดี๋ยววันนี้เรามาฟังอีกหนึ่งด้านกัน
ว่าบ้านหลังนี้ตกลงมันยังเป็นบ้านของคุณสามารถเมกะแดน

พี่สามารถอีกประเด็นนึงก็คือบ้านหลังนี้
ที่พี่สามารถบอกว่ากลัวว่าบ้านจะโดนยึด
เพราะว่ามีติดอยู่ถึงเจ็ดสิบ
ถ้าถึงเดือนตุลาครบสัญญาเราไม่มีตังค์ไปคืนเขา
เขาก็สามารถจะมายึดได้ตามตามสัญญาอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะติดต่อไปที่คนที่เป็นนายหน้า

ว่าจริงแล้วบ้านนี้มีโอกาสโดนยึดจริงหรือไม่
เดี๋ยวจะขออนุญาตให้พี่สามารถต่อสายถึง พี่พี่ทร
ฮัลโหลอ้ายจ้ะ เปิดโฟน เปิดโฟนเดี๋ยวเปิดโฟนให้ พี่ธรคะ พี่ธรจาก ครับ

นะคะ พี่ค่ะพี่ทอนแล้ว

บ้านของพี่มาศเนี่ย

ยังไงอยู่คะ ค่ะ สายฝากอยู่เนอะ
ค่ะเป็นเงินจ้ะ
มาณเจ็ดแสน อ่าแล้วเรา ค่ะ

สองบาทต่อเดือนอะ เขาหักไปรอบแรก ค่ะ

แล้วจะ พร้อมอีกที
อนพร้อมไถ่ถอนตอนที่ไถ่ถอนไขฝากตอนตุลา ครับประมาณนั้น ที่ผ่าน

ส่งดอกตรงครบตาม

พี่ ไม่น่านะ ไม่น่าจะได้ส่ง ค่ะ ก็คือ หนู

ถ้าเอาเงินทั้งหมด
ดทั้งต้นทั้งดอกมาคืนได้

พี่มาศถูกไหมคะ ขอบ ถูกต้องครับ

บันเทิงไทยรัฐนะคะ ขอบ โอเคครับ
คุณค่ะ คำ

ให้มาเคลียร์อะไรกันยังไงคะ คือ สภาพ

ไม่ต้องมาใส่ร้ายป้ายสีกัน
ไม่ต้องมาเทน้ำสาดน้ำใส่กัน
มันไม่ใช่จะมาต่อสู้รบลาฆ่าฟันกันค่ะ

ให้สังคมเข้าใจว่าหนูไม่ได้ลวงโลก
หนูไม่ได้โกหกค่ะอยากบอกแค่นี้
จากใจลูกผู้หญิงแค่นั้นเอง
เอาละค่ะ น่าเสียดายที่วันนี้ไม่มีโอกาสได้คุยกับ พี่กรุงด้วยนะคะ เพราะว่า
พี่สามารถพี่โดมบอกว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วก็มีกันอยู่เท่านี้สามคนนะคะ
แล้วก็คงจะยังดูแลกันสามคนแบบนี้ต่อไปเรื่อยเนาะ ค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณมากนะคะบันเทิงไทยรัฐขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมอันนี้เราก็จะได้ฟังความจริงจากปากของพี่สามารถเมกาแดนเลยว่า
ตกลงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ
แล้วตกลงเรื่องนี้มันกลายเป็นหนังคนละม้วนกับช่วงที่ผ่านมาที่เคยให้สัมภาษณ์เลยนะ
ตอนนั้นบอกว่ายังคงรักกันดีอยู่แต่ว่ามีธอมคนหนึ่งเนี่ยคอยยุแยง
ก็คือพี่โดม เออให้เกิดความแตกแยกกันแล้วก็ต้องการที่จะขายบ้าน
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไงยังไงอยู่คือบ้านเนี่ยถูกฝากขายอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ขายไป
แล้วตอนนี้เนี่ยสิ่งที่หลายคนกำลังพุ่งเป้าไปก็คือหนังเรื่องอีปึกคือเงียบกริบเลยนะคะ
ที่คุณกรุงเนี่ยเขาเอาเงินไปลงทุนถึงกับว่าเอาบ้านเนี่ยไปค้ำไว้หรือยังไง
ต้องคือเขาบอกว่าพูดถึงภาพยนตร์เรื่องอีปึกอัศจรรย์วันแห่งศรัทธาเนี่ยคุณผู้ชม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นเหมือนความหวังแล้วก็รายได้เนี่ยอาจจะกลับมาดูแลชีวิตของสามารถกับครอบครัวได้เลย
แต่มันดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นเหมือนอย่างที่หวังเอาไว้นั่นเองนะคะ
คือจากการสอบถามสาวมาสเมกาแดนเนี่ยก็เปิดเผยเลยว่าได้รับเงินจากในทุนในการร่วม ร่วมกันนำบ้านนี้ไปฝากขาย
แล้วก็เอาไปสร้างหนังใช้เงินราวสิบสองถึงสิบห้าล้านบาทเลยนะคะ
แต่ผลปรากฏว่ารายได้หนังเนี่ยจากการเข้าฉายวันแรกเนี่ยคุณมันฉายได้เพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ยค่ะคุณผู้ชมและรายได้สามวันแรกที่หนังเข้าฉายก็ได้ทำเงินได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น
และแน่นอนคุณผู้ชมลงโรงมาได้สองสัปดาห์ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถูกถอดออกจากโรงนะคะ
ก็เลยทำให้เธอยิ่งกังวลใจถึงอนาคตของตัวเอง
นับจากนี้ไปก็คือเหมือนเธอเนี่ยเอาบ้านเนี่ย มาเป็นตัวค้ำประกันสำหรับการที่จะไปสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้

แล้วตอนนี้สามีก็ได้เนี่ยติดต่อกันไม่ค่อยได้ แล้วเงินเนี่ยที่เอาไปลงทุน สิบสองถึงสิบห้า ล้านบาทนี่ไม่น้อยนะคุณผู้ชมแต่ว่ารายได้ที่ได้
กลับมาเนี่ย คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยด้วย ซ้ำอะ ใบตอง มันน้อยมากจริงๆนะคะ และถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะนำเงินไปจ่ายค่าบ้านได้ ภายในเดือนตุลานี้ ไม่คุ้ม อื้อฮือ มันน้อย มาก อะจริงๆ ค่ะ อืม

แล้วก็มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อ
ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่สามารถเมกาแดนด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้หมดเวลาของบันเทิงไทยรัฐแล้วนะคะ

ส่วนช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน